เมื่อวานนี้นะคะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการออกหมายจับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของพริตตี้สาวลาลาเบล
และไปเกี่ยวข้องกับคดีที่พริตตี้เดียไปแจ้งความ
ว่าตัวเองถูกกระทำอนาจารย์ในช่วงที่
มีการจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านแห่งหนึ่งที่บางบัวทองนี่นะคะ

หนึ่งหมายจับเนี่ยเป็นการออกหมายจับน้ำอุ่น
ซึ่งตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ฝากขังแล้วนะคะ
ข้อหาเพิ่มเติมก็คือข้อหาซ่องโจร
ส่วนอีกหนึ่งหมายจับนี่เป็นหมายจับใหม่เลย
เป็นการออกหมายจับโมเดลลิ่งเดีย
ในข้อหาธุระจัดหาเพื่อการอนาจารย์
โดยใช้อุบายหลอกลวง
หลังจากออกหมายจับไปช่วงกลางวันนะคะ
ตำรวจไปตามควบคุมตัวพริษ

ได้ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านประชาชื่น
ซึ่งยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ

แต่ว่าวันนี้ค่ะพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เดินทางมาที่สพบางบัวทองนะคะ
มาแถลงผลในการจับกลุ่มนางสาว
กริตยาฤทธิ์มังกรอายุยี่สิบสี่ปี
หรือรู้จักกันในชื่อของโมเดลลิ่งเดีย
ในข้อหาธุรจัดหาเพื่อการอนาจารย์

หลังจากพฤติการก็คือไปติดต่อ
ให้นางสาวทิติมานรพันธ์พิพัฒน์
หรือลาลาเบลและพริตติเดีย

ที่บ้านงานปาร์ตี้ย่านบางบัวทอง
เมื่อวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมา
จนเป็นเหตุให้ลาลาเบลเสียชีวิต
และพริตตี้เดียถูกกระทำอนาจารย์
พลตำรวจโทอำพล
เปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนสพบางบัวทอง
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านประชาชื่นนะคะช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา

ตนเองติดต่อพริตตี้
มารับงานปาร์ตี้ย่านบางบัวทองจริง
แล้วก็บอกว่าตัวเองรู้จักกับเจ้าของบ้าน
มีการส่งน้องพริตตี้ไปที่บ้านนี้
หลายคนไม่เคยเกิดเหตุการณ์อนาจารย์
ไม่เคยมีน้องที่ส่งไปมาฟ้อง
หรือมาเล่าให้ฟังว่าถูกลวนลามแต่อย่างใด
ส่วนเรื่องของข้อหาที่ถูกแจ้งนั้น
โมเดลลิ่งเดียยังคงให้การปฏิเสธนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
ส่วนเรื่องประกันตัวได้หรือไม่ได้
อันนี้ตำรวจบอกว่าขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาลค่ะ
ทั้งนี้นะคะเชื่อว่าคดียังไม่ได้บทสรุป
เพราะย้ำว่าหากสืบสวนพบว่ามีบุคคลอื่นเกี่ยวข้อง

ยืนยันว่าหลังจากนี้นะคะถ้ามีคลิปในงานปาร์ตี้หลุดออกมาอีก

เนื่องจากจะนำมาใช้เป็นหลักฐาน
กำชับชุดสืบสวน
เร่งตรวจสอบประเด็นการอัดคลิปวิดีโอในงานปาร์ตี้
ผู้ที่อัดได้นำคลิปไปจำหน่ายหรือไม่
จะมีความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ต่อไปหรือไม่นะคะ
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งค่ะ ภาพ
มันอาจจะออกมาเป็นตอนตอนแต่ก่อนหน้านั้นคุณทำอะไรอะหลังจากนั้นคุณทำอะไรอะเนี่ยเราก็ต้องเอาให้หมด ใช่ไหมคุณไม่ใช่เอาเฉพาะ
ดื่มเหล้า ก็ยิ่งออกมาแสดงว่าผมจะได้รู้แล้วนะน้องมีคลิปนะไปขอมาให้หมดเตะ แล้วก็มีองค์กรตรวจสอบอยู่แล้วว่าคลิปมันตัดต่อหรือเปล่า เนี่ยเราก็ต้องเล่นไปตามอย่างนี้แหละครับ
ส่วนกรณีที่นายราชเดชวงธบุตรหรือน้ำอุ่น
ผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของพริตตี้สาวลาลาเบล
ออกหมายจับเพิ่มเติมเมื่อวานนี้ในข้อหาซ่องโจรนะคะ

ตำรวจสพบางบัวทองเตรียมอายัดตัวน้ำอุ่น
มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ